สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
วันนี้เรามากันพร้อมแล้วนะคะแต่ว่าทยอยกันเข้ามาค่ะ
พร้อมแบบอยู่ข้างหน้าเนี่ยพร้อมแล้วทยอยทยอยกันเดินเข้ามาอยู่นะจ๊ะ
อะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
เริ่มดำเนินรายการกัน ในระหว่างนี้เราก็นั่งเล่นโทรศัพท์กันไปก่อนเนาะ โอเคค่ะ

เรามากันพร้อม มาแล้วเราดำเนินรายการ คุณคุณคุณคุณทรยศหักหลังขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อกี้พี่มาแล้วพี่ทำอะไรอยู่ข้างใน

มาอีกทีนึงคือหนีเข้ามาแล้ว หันมาอีกทีเอามดดำไปไหน
โทษนะครับอ่าโอเควันนี้เราถอดหน้ากากกันนะฮะ
ก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามาตรการของเรานะครับก็คือมีฉากกั้นนะครับ
แล้วเราก็ฉีดวัคซีนแล้วครบสามเข็มนะครับแล้วก็ตรวจ เอ ที กันทุกวัน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยก็จริงๆแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าเห็นแล้วถอดหน้ากากไม่ได้ว่าคนข้างนอกไปเดินที่ไหน
แล้วจะถอดหน้ากากนะฮะ ต้องใส่หน้ากากนะครับ ยังถอดไม่ได้นะ
เพราะว่าตอนนี้โอไมครอนมันก็ เห็นเขาว่ามันจะเข้ามาเร็วๆนี้เหมือนกัน เขาว่า เข้าไหม
เราก็ไม่รู้จริงซึ่งขนาดวันนี้เองทางสวบคค่ะ
คน ออกจากไทยไปแล้วเนี่ยสามคนคงค้างอยู่สองร้อยห้าสิบสองคนถึงแม้ว่าคุณจะเข้ามาในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนณวันนี้นะคะติดตามตัวจริงๆช่วยมากันนิดนึงค่ะมาตรวจ
เนเธอร์แลนด์เองตอนนี้เขาก็มีข้อสงสัยกันนะคะว่าจริงๆโอไมครอนเนี่ย มันมาก่อนหน้าที่ทาง
จะมีการประกาศแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นไล่เลียงย้อนกลับไปในช่วง
แบบ กลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยโอกาสในการที่จะต้องกลับไปเช็คมันมี
เขาก็เลยกลัวเพราะว่าของไทยเราเองจริงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เนี่ยประกาศว่าห้ามเข้าแต่ผู้ที่มีสัญชาติไทยเองเนี่ยยังเข้าได้อยู่แต่เข้ามา
ต้องอยู่ในมาตรการการกักตัวสิบสี่วันแล้วก็ต้องเข้มงวดกับการตรวจมากเลย
เขาบอกจะเข้าเหรอเธอ เขาว่าจะเข้าเขาว่าจะเข้าแต่ก็ต้องระวังทุกทาง
ใช่ตอนเนี้ยต้อง ระวังหมดอ่าแต่มันเป็นเชื้อที่มันติดง่ายกระจายเร็ว อ่า
ก็เดี๋ยวต้องรอจับตาดูสถานการณ์นี้นะครับแต่ว่ายังไงซะก็ไปฉีดวัคซีน
นะ เขามีบางคนบอกว่ามันอาจจะ เอ่อเหมือนว่าไอ้ตัวนี้มันหลบหลีก
ภูมิหลบหลีกวัคซีนได้แต่ว่าอย่างน้อยก็ฉีดไว้ดีกว่าที่ยังไม่ได้ฉีด
ใช่ ก็ต้องฉีดยังไงก็ต้องฉีดวัคซีนยังไงก็ขอบอกว่าต้องฉีด
คือก่อนหน้านี้พอเราฟังมาค่ะทางทางแอฟริกาใต้ท่านมีการพูดมา
ก่อนเรื่องนี้ว่า คนไข้ที่ป่วยเนี่ยตอนแรกดูเหมือนเอ๊ะอาการเนี่ย
รักษาไป สองถึงสาม วันอาการดีขึ้นแล้วก็อาการแบบดูไม่ได้ป่วยมาก
แต่นั่นอยู่ในกลุ่มของผู้ชายที่เป็นวัยรุ่นทีนี้เขาก็คาดการสันนิษฐานต่อไปว่า
ถ้าสมมุติไปเจอในกลุ่มที่เป็นผู้ใหญ่บ้างแล้วผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยแล้วแบบ
อายุเยอะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงด้วยเนี่ยอันตรายมันจะมากขึ้นหรือเปล่าเพราะในแอฟริกาเองตอนนี้เนี่ยอัตราเฉลี่ยของคนที่ป่วยด้วยโควิดแล้วเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมีมากขึ้น ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยสูงขึ้นแบบว่าสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ได้กำหนดออกมานะคะว่าเป็นโอไมครอนหรือเปล่าแต่หมายถึงว่าคนที่ติดโควิด

เลขท้ายสามตัวได้แก่สี่ศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่แปดห้า นี่นะครับมีใคร โดนบ้างไหมอ่าเอาแบบโดนที่ถูกนะไม่ใช่โดนกินนะ โดนกิน
ล่าสุดครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจาก ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า แปดผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ต้อยต้อยเทิร์นสเกรด
เขาเป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เขาเป็นแม่ค้าอยู่แล้วเนี่ยปรากฏนางถ่ายรูปคู่กับผู้โชคดีโดยระบุว่า
ดีใจกับเศรษฐีบ้านโคกน้อยสิบสองล้าน ก็ คือผู้โชคดีอะนะฮะ เย้ดีใจด้วยจริงๆ ค่ะ
มายตอนนี้เพิ่งมีคนเดียวที่แบบว่ามีรายงานเข้ามาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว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
คือจริงแล้วตอนแรกผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะคือที่เขาให้ปากคำมาเนี่ย
เขาปฏิเสธเขาบอกว่าเขาไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย
นะฮะแล้วก็บอกว่าเขาเองอะ
อ่าไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไรนะครับก็คืออย่างนั้นแหละ
ไปบอกตำรวจแบบนั้นปรากฏตำรวจเขาไปเจอกล้องวงจรปิด
มันก็ลบล้างในสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดเลยเพราะผู้หญิงคนนี้แหละเป็นคนเผาเอง

คือตอนแรกที่มีการแบบว่าเกิดเหตุไฟไหม้นี่ขึ้นมาเนอะ
ตอนแรกยังไม่เห็นภาพเพราะว่ากล้องเนี่ยมันถูกไฟเผาไปด้วย

ศรีราชินีผู้ก่อเหตุนะเดินไปเดินมาอยู่บริเวณเนี้ย
เขาบอกเดินคิดไปคิดมาอยู่มาเกือบเกือบชั่วโมงนะ
ช่วงที่คนอื่นออกไปพักทานก ลางวันกันแล้วเหลือเขาอยู่เนี่ย อ่า
สุดท้ายแล้วก็ไปจุดไฟเนี่ยนะฮะ
จนกระทั่งมันลุกลามใหญ่โตขึ้นมา
เรื่องนี้นะครับทางตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะครับกับทางนางสาวศิราชินีหรือว่าแอนศรียานะครับ
เนี่ยนะฮะในฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นซึ่งทรัพย์นั้นเป็นโรงเรือนที่เก็บสินค้า
เธอบอกว่าที่เธอทำไปเนี่ยสุดท้ายเธอยอมรับนะครับว่าตัวเธอเองเนี่ย ไม่พอใจนายจ้างที่คอยดุว่า ตลอดเวลา จนเธอรู้สึกเธอเก็บกดเนี่ยนะครับ
แต่ปรากฏว่าเธอเองเนี่ยสะดุดล้มนะฮะทำให้ไฟแช็กที่ใช้ก่อเหตุหล่นหายไปแล้วก็ไม่คิดว่าไฟมันจะลุกท่วมหนักขนาดนี้
เนี่ยครับ ขณะที่ทางด้านของนายจ้างก็คือคุณพิพัฒน์เนี่ยก็บอกว่าตนในฐานะที่เป็นเจ้าของบริษัท จึงต้องดูแลในทุกส่วนเพราะเกรงว่ามันจะไม่ปลอดภัย
เนื่องจากคลังสินค้านั้นถือว่าเป็นวัตถุอันตราย
โดยส่วนใหญ่ก็ตำหนิลูกน้องในเรื่องของการทำงานเท่านั้นเอง

เขาบอกเขาเองต้องเป็นคือเป็นเจ้านายอะ มันก็ต้องมีการเข้มงวด
เพราะว่าไอ้คลังแห่งเนี้ยมันมันก็อันตรายกับชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นด้วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบบมีการดูแลเพื่อจะไม่ให้มันเกิดเหตุ
ก็อาจจะมีการต่อว่าต่อขานทางแบบคนที่แบบพนักงานที่อาจจะแบบหย่อนยานอะไรอย่างเงี้ย

เพราะว่าจริงช่วงก่อนหน้านี้เขาเคยไฟไหม้มารอบหนึ่ง
แล้วก็คนที่เป็นแบบว่าหมู่บ้านในย่านระแวกนั้นเขาก็บอกว่าอย่ามาเก็บเลย
สินค้าตรงนี้มันเป็นแบบวัตถุที่มันอันตรายมันไวไฟด้วย

ระหว่างนี้จริงเขารอที่จะไปขนย้ายไปไว้ที่โกดังใหม่แล้ว
แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ไปเลยอยู่ในช่วงของแบบการสร้างโกดังอีกโกดังหนึ่งยังไม่เสร็จสิ้น
กลายมาเป็นรอบนี้มาไหม้ตรงนี้เนี่ย
มันทำให้ชาวบ้านชาวช่องโอ้โหเขาหนีตายกันอลละหมานเลยอะ
แล้วมันหนักอะแล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ยเขาบอกว่าประมาณสักห้าสิบหกสิบล้านนะ

รอบก่อนยี่สิบล้านไปแล้วรอบหนึ่ง

ว่านี่ไงแค่กระดาษ เอ สี่ เนี่ยที่จุดไฟแล้วไปวางเนี่ยต้องใช้คำว่าแค่เลยนะ
แล้วดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะมันโอ้โห ทำอย่างนี้ไม่ได้คือ ถ้าโกรธไม่พอใจนายจ้างไม่
ประเทศไทย เหมือน เหมือน ผีรู้รู้ว่ามีแต่ไม่เคยเห็น ถ้ารับ ถ้ารับมาก็นี่
มีคนหลงในนั้นล่ะคะ ก็นี่ไง
นี้บ้านจะอยู่ยังไงกันก่อนแล้วต้องไม่ถ้าสมมุติแบบ
มันจะต้องกว่าจะได้เข้าบ้านอีกกี่วันอะ หลังบ้านเขาพังหมดเลย
ค่ะบ้านเขาถล่มถล่มมาเลยข้างหลังอะ
โอเคเดี๋ยวไปครบทรงชาติก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
วันนี้อุดรฮะเรียกได้ว่า คนไปรับนะนายกตู่สู้สู้
เรารักนายกตู่กันเยอะจริง
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นต้องยอมรับว่าเป็นคอรมอเกือบครบนะฮะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ยรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะเนี่ย

จุดแรกนะฮะก็ไปวัดเกษรศิลคุณวัดป่าบ้านตาดนั่นแหละถ้าคิดไม่ออกเนี่ยนะฮะ
เพื่อตรวจความก้าวหน้าของการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีพระธรรมวิสุทธิมงคล
คือหลวงตามหาบัว นะฮะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์แล้วก็พลเอกประวิทย์วันนี้เขารักกัน
รักการแสดงโชว์หวานเลยแหละ นั่งรถคันเดียวกัน
ระหว่างที่ไปวัดป่าบ้านตาดเนี่ย นายกเปิดเผยว่ารัฐบาลเนี่ยมีการพัฒนาอีกมาก
แต่ทุกอย่างต้องใช้เวลาดำเนินการอะไรทำได้รัฐบาลพร้อมทำให้
แต่ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวจะสร้างอะไรต้องฟังเสียงประชาชนด้วย
นายกก็บอกเขาเนี่ยเป็นคนอีสานนะผมเนี่ยเป็นคนโคราช
เป็นลูกอีสานยังไงผมก็ไม่ทิ้งชาวอีสานอยู่แล้วต่อมานายกก็เดินทางไปพบประชาชนนะฮะ
ที่มาวัดโดยชาวบ้านก็ได้ตะโกนกำลังจะลุงตู่สู้สู้มีเสียงหรือเปล่าไม่รู้

นอกจากนี้ยังมีทหารผ่านศึกคนหนึ่งถือป้ายให้กำลังใจนายกสู้
ขอสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อไปอีกยี่สิบปี
พลเอกประยุทธ์จึงกล่าวว่ารักทุกคนฝากถึงชาวอุดรด้วยให้ดูนิ้วให้ดีก่อนสองนิ้วคืออะไรที่แกชอบทำอย่างนี้สองนิ้วคืออะไร นะฮะสองนิ้วคือฉีดวัคซีน นะไทยจะชนะไปด้วยกัน อืม

คือหัวใจดวงน้อยที่มอบให้กับทุกคนนั่น

การลงพื้นที่การรักษาความปลอดภัยผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยต้องลงทะเบียน
เพื่อคัดกรองก่อนเข้างานนอกจากนี้ยังมีวางกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่
โดยรอบรวมถึงตำรวจควบคุมฝุงชนประมาณหนึ่งกองร้อย
แต่ไฮไลท์หลังจากตรงนี้นายกแหมเห็นไหมในที่สุดไปบ่าย

ไม่แต่ว่าเลขทะเบียนรถเขาบอกมาตั้งแต่แรกแล้วไงก่อนที่จะเดินทางแล้วพี่
เป็นเวลาดีคุณแม่ถึงตอนเที่ยงสี่สิบได้อยู่
วันนี้นายกไปเหมาแผงลอตเตอรี่นั่นอย่าให้รู้นะว่าขายเกินแปดสิบบาท

นายกเขาบอกเลยเขาไปถึงที่คำชโนธปุ๊บเขาไปเหมาลอตเตอรี่หลายใบ
เพราะว่าช่วงที่นายกจะไปถึงมันใกล้เวลาที่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกแล้ว
นายกก็เลยไปเหมาพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่แถวหน้าคำชโนธ
แล้วบอกเนี่ยอย่าให้รู้นะขายเกินแปดสิบบาทแม่นายกยังมีอีกเหรอฮะแปดสิบบาท
แล้วนายก ขายเกินแล้วแม่ ใครจะไปกล้าขายนายก เกินอะ นี่ไงก็อยากรู้ไงคะ แต่ว่าเวลาประชาชน ไปถา มหาน่ะ อืมก็นายกก็มาพูดไงเขาซื้อแปด สิบอย่าให้ฉันรู้นะว่าขายเกินแปดสิบ บาท ก็ ก็นายกก็ต้องซื้อแปดสิบดิ เออ แต่ เวลาคนแต่เวลา ประชาชนไปถามว่าอ่าที่แผงมีแปดสิบบาทไหมแม่ค้าบอกว่าไม่มีใคร กล้าขาย เก้าสิบค่ะ
ไม่มี แต่เราไม่มีภาพที่จริงเราควรจะมีภาพแบบสักนิดนึงว่าแม่แก อืมไม่มี
ศูนย์ศูนย์ อืม เหรอ เขาเหลือขนาดแม่เลขเลขดังไปหมดแล้ว
นี่มันออกเลยห้าแปดนะห้าแปดสองห้าแปดแล้วก็แปดสอง
เลขรถนายกคือห้าสี่สี่ห้าห้าสี่สี่ห้าไม่ออกเลย
เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งดีกว่านะฮะก็กรณีของ พี่ศรีผู้มีแสงในตัวเอง
พี่ศรีว่า พี่ศรีนะฮะพี่ศรีสุวรรณจันยาเนี่ยนะครับ
ก็ออกมาพูดถึงกรณีที่ทางฝั่งของพระมหาไพวันเนี่ยท่านจะสึก
แล้วปรากฏว่าพี่ศรีเนี่ยไปโพสต์ไว้แบบนี้นะฮะ
ทรัพย์สินของพศที่ได้มาในขณะที่อยู่ในสมณเพศ
ต้องตกเป็นของวัดเมื่อพระรูปนั้นลาสิกขาเว้นแต่จำหน่ายจ่ายโอนไปก่อนที่จะสละสมณเพศ
เนี่ย ปรากฏหลังจากนั้นล่ะฮะทางฝั่งของพศไพรวัน ท่านก็โพสต์บ้างเหมือนกัน
อะลองดูนะฮะ มา บอกว่าลุงศรีเนี่ยแกจะโง่แล้วขยันหรือโง่แล้วอวดฉลาดคนเดียว
อัตมาไม่มีปัญหานะแต่ทำไมบางสื่อต้องพลอยโง่พลอยบ้าจี้ตามลุงแกด้วย
แล้วสื่อแบบนี้เหรอที่สังคมจะฝากความประเทืองปัญญาอะไรไว้ด้วย
ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งหกสองสามทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ในสมณเพศนั้น
เมื่อพระพิสุนั้นถึงแก่มรณภาพให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น
เว้นไว้แต่พระภิกษุ จะได้จำหน่ายไปในระหว่างชีวิตหรือโดยพินัยกรรม
ปรเรียนกฎหมายมาเพื่อที่จะโง่ขนาดนี้เสียเวลาเรียนเพื่ออะไรกูยังไม่ตาย
สภาพ สภาพ ภาพ
เห็นไหมฮะคือทางพระไพรวัลเนี่ยก็โพสต์แบบนี้ ปรากฏหลังจากนั้นนะทนายเกิดผลก็โพสต์เหมือนกัน นะโพสต์เหมือน

อะมาสิลูกหนึ่งสองสามมา

อ้าวหนึ่งสองมีไหม

ขึ้นทางนู้นแล้วเอามา เนี่ยนะฮะ
ก็บอกว่านี่มันกฎมั่วแล้วไม่ใช่กฎหมาย
ของทรัพย์สินของพิสุนะฮะก็เป็นของพระพิสุรูปนั้น
ทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยนะฮะแม้ลาศิขาไปแล้วเนี่ย
ก็ยังตกเป็นของทางฝั่งพระพิสุนั่นแหละส่วนถ้าจะตกเป็นของวัดได้
ก็ต่อเมื่อพระเนี่ยมีทรัพย์สินสมบัติอยู่แล้ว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

ก็ลงบอกไม่ใช่ อะไรอย่างเงี้ย คือคือตอนผมบวชเองอะตอนผมบวชอะ
ทั้งบวชเนรแล้วก็บวชพระนะ
ก็จะมีญาติโยมมีคนอย่างเงี้ถวาย
ถวายปัจจัยมาก็จะเป็นเงิน อืมค่ะ
นะเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นพัดลมเป็นอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยมา
เป็นทั้งเป็นทั้งทรัพย์สินด้วยเป็นทั้งทรัพย์เป็นเงินเป็นต่างนานาเนี่ย

พอพี่ศึกปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะแบ่ง ส่วนหนึ่งเนี่ยพี่ก็จะทำบุญวัด วัด
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยพี่ออกมาแล้วก็เอาไปให้กับคนที่เขายากจน ค่ะ
จะแบ่งแยกเป็นสองส่วนคือเราก็ออกมาอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่จริงจริงแล้วถ้าเกิดเราจะไม่ให้วัดเราออกมา ก็ได้ ก็ได้ อืม อืม
อ่าแต่ส่วนใหญ่แล้วคือพี่ก็ก็คือจะทำบุญไป
แต่อันนี้เราก็พูดไม่ได้เพราะว่าในมุมของพระไพรวัลท่านเองเนี่ย
ท่านก็อาจจะแบบ มีมีมีแบบสมบัติของท่านส่วนตัว
หรืออะไรก็แล้ว เขาอยู่มาสิบแปดปีอะ แล้วอย่าลืมว่าถ้าสมมุติจะเทียบจริง
เขาก็เหมือนกับมีค่าตัวเวลาไปไม่หรอกแต่พี่เชื่ออย่างหนึ่งนะว่า
พระไพรวันท่านอาจจะไม่ได้บอกใครพี่เชื่อว่าพอท่านพอท่านพอท่านศึกอะ
พี่เชื่อว่าท่านอาจจะมีส่วนหนึ่งเนี่ยที่ท่านจะทำบุญไปกับวัด
แล้วส่วนหนึ่งท่านก็ต้องเอาออกมาเพราะเป็นส่วนของท่าน
เพราะอย่าลืมนะคือท่านเองเนี่ยก็ต้องไปรักษาแม่ท่านด้วยนะ
แม่ท่านก็ป่วยโยมแม่เนอะอ่าคือมันมันหลายภาคส่วน
แต่ถ้าไปพูดถึงในข้อกฎหมายเนี่ยทนายหลายหลายฝ่ายเขาก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่า
มันคืออะไร ตอนหลังนี้รู้สึกว่ารู้สึกพี่พระมหาไพวันท่านก็ออกมา อืม
ลงรูปมันเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งเป็นเหมือนกับมีแสงอยู่ มีแสงอยู่ข้างหลัง
ปล่อยพลังได้อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้เพราะแสงไม่ลงสักที
ก็คือถ้ามรณภาพก็ต้องให้วัดจัดการถูกไหมค
ทนายเขาออกมาพูดกันต้องหลายคนเรื่องของข้อกฎหมายต่างก็ออกมาชี้แจงแล้วพูดกันไปแล้วอะ
มันไม่ใช่เป็นเคสแรกพระดังๆอะพระดังๆที่เวลาสึกออกมาแล้วอะแล้วมีเงินเยอะๆเขาก็เอาเงินออกมากันนะ
ถ้าสมมุติกับแบบพูดกับแบบจริงๆ นี่นี่นี่นี่นี่นี่ นี่ นี่ เห็นไหม เออ มีแสงมีแสง
หน้าไม่ต้องเห็นก็ได้เอาแสงมาก่อนอย่างเงี้ยเหรอพี่ นี่นี่ ก็เราก็จะรู้ไงว่าเป็นใครนี่ไง ค่ะพี่
ผู้มีแสงในตัว เห็นไหมล่ะ พี่ศรีอย่าไปร้องผมนะพี่นะ เผื่อไปร้องผมนะ ครับผม เห็นค่ะ เออนะ
ผมก็เล่าข่าวเพื่อความบันเทิง แต่ก็ชัดเจนนะครับพระมหาไพวันก็ต้องก็จะสึกถูกไหมคะ ค่ะ เขาสึก ท่านสึกอยู่แล้ว พี่ในใจ
รู้สึกว่าท่านน่าจะน่าจะสึกเผลอๆนะ อาจจะสึกพรุ่งนี้หรือวันหรือวันหรือวันศุกร์ อืมเพราะตามที่ พระมหาสมปองบอกท่านสี่หรือห้าก่อนหน้านั้นอีกเหรอคะพี่พรุ่งนี้สองกับสาม นี่ไงอันนี้สายในยิ่งกว่านะเนี่ยคนเนี้ย ภายในอาทิตย์นี้เลยเหรอคะก็พรุ่งนี้หรือมะรืนแล้ว อะไรนะ แต่พี่เชื่อว่าอาจจะสึกก่อนหน้านั้น ไม่ใช่สายในหมายถึงว่าในความ
หมายว่าแต่ก็คือตอนนี้เห็นมีรถที่ที่ท่าน
โพสต์ไว้ใช่ไหมคะก็มีคนที่จะมีจิตศรัทธาที่จะไปช่วยท่านขนของ
อืม ท่านก็เห็นของ บวชมาสิบแปดปีของก็ต้องเยอะนะเพราะว่าเขาก็ใช้กุฏิในการไล
เขาเอากลับบ้านของเขาได้ ใช่ เนี่ยแหละก็ ส่วนใหญ่แล้วก็ อืม อืม
อย่างอย่างที่บอกนั่นแหละก็ส่วนแต่ผมเชื่อว่าพระภัยวันอะ
พระมหาภัยวันอะท่านมีส่วนหนึ่งต้องทำบุญ ผมเชื่อ เพราะการที่อืม
พระรูปหนึ่งเนี่ยแล้วบวชมาหลายหลายพรรษาเนี่ยนะแล้วจะศึกออกมา
เนี่ยความผูกพันกับวัดมีเยอะนะ เออผมผมเชื่อแบบนั้นเพราะเหมือนกับ
อยู่บ้านคือชีวิตท่านสิบแปดปีอะ ใช่มันก็เหมือนบ้าน
ปีอะเออนานมากนะแล้วคิดดูดิสมมุติคน
คนเนี่ยไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองอะหลายหลายปีก็จะมีความคุ้นชินนะ
นี่เหมือนกันอยู่ในวัดน่ะ อืม อยู่ที่เนี่ยมาสิบแปดปี อืม ก็จากนี้
อาจจะเป็นผู้บรรยายหรือเป็นอาจารย์เนอะ ค่ะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าท่านเองก็มีแฟนคลับในเป็นเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้หรือทำอะไรก็ได้
อะไรอย่างเงี้ย ชอบฟังท่านพูดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าทางอาจารย์จตุรงค์จงอาสา
นะเป็นนักวิชาการอิสระทางด้านพุทธศาสนาเนี่ยท่านก็ออกมาบอกเหมือนกันบอกว่า
แหมอยากจะให้ผมช่วยจัดให้อาจารย์จตุรงค์มาเจอกับทางพี่ศรีเหลือเกิน
พี่ศรีไม่น่าจะมาหรอกแค่นี้ก็โดนไปหลายหมัดแล้วดูทรงแล้ว
อาจจะมีเขตหนังสือหรือทำเพจอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นแบบออกไปแต่หลายคนก็
ไม่อยากให้ท่านศึก เออแต่เราก็เราเราก็ต้องเราก็ต้องเคารพในการ ใช่

พระอาจารย์แบบอย่าไปพูดเลยว่าจะศึกหรือไม่ศึก
เอาไว้ถ้าวันไหนถ้าท่านจะศึกแล้วท่านค่อยบอกว่าจะศึก
อย่าเพิ่งไปกำหนดตัวเองก่อนว่าอีกสองปีสามปีห้าปี

วันนี้บอกอีกห้าปี อยู่ดีๆ ศึกก่อนก็มี
หรืออาจจะไม่อยากศึกวันนั้นมันกลืนน้ำลายตัวเองมันก็ลำบากแล้วไง

วันหนึ่งถ้าจะศึกก็ค่อยบอกว่าจะศึก

ไม่มีหรอก ออกมาขอโทษกันแล้วนี่ไงไป
ถ้าสมมุติบวกได้สามร้อยสี่ร้อยล้านฉันไปบวชดีกว่า ไม่มีหรอกไม่มีหรอก ต้องออกมาขอโทษกันเลยทีเดียว
เขามีการโพสต์เรื่องราวของไอ้ใบ
นัดฉีดวัคซีนนะคะของจังหวัด
ร้อยเอ็ดที่แบบว่าเชิญชวนให้ประชาชน
ในพื้นที่ออกมาฉีดวัคซีน

ที่คนรู้สึกแบบเขียนแบบนี้เหรอ

ข้อความนี้เขาบอกว่าท่านเป็นบุคคลอันตราย

ไม่มาถือว่าท่านไม่ได้ความร่วมมือกับรัฐ

เขาทราบเรื่องนี้แล้วก็มีการแจ้งไปยัง

ซึ่งทางโรงพยาบาลออกมาบอกว่าไม่ได้มีเจตนา

ไทย มันก็มีการท่วมถนนด้วย เดินรถไม่ได้เลยต้องปิดการจราจรไปในช่วง
หนึ่งนะคะ อืม นี่มีน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องน้องนุ่นนะ ส่งเข้ามาเนี่ย ค่ะ
บอกว่าแต่พระที่มีสามสี่ร้อยล้านจริงก็มีนะพี่มดดำ มึงไม่เชื่อ มี
ก็มี มี อืม ก็บางทีคนก็ถวายไงแม่จิตศรัทธาไง
แต่คืออย่างนี้สมมุติถ้าเกิดมันสามารถแยกได้ไหมคะว่า
ถวายวัดหรือถวายส่วนตัว ก็ไม่รู้อะเวลา
ถวายส่วนตัวใช่ไหม

มันต้องแยกใช่ไหมคะ ศรัทธาของคน แล้วแต่

สมมุติพี่ไปไปสวดงานศพให้ให้แองจี้อย่างเงี้ย

อย่างเงี้ยญาติมดดำก็จะถวายพี่อย่างเงี้ย

พี่แต่ถ้าเกิดเขาไปหยอดตู้ไปทำบุญวัด

แต่ว่าก็อาจจะมีพระบางรูปก็มีที่แบบว่า

เปิดรับบริจาคสร้าง

หอหนังสืออะไรอย่างนี้

เงินจะเข้าไปตรงส่วนไหน อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดถวายให้ท่านเองส่วนตัว

เพราะบางทีพระสงฆ์ก็ต้องมีก็มีปัจจัยที่ต้องใช้ใช่ไหมคะ เขาก็มีแล้วแต่ว่าพระเขาจะไปทำอะไรอะแหละก็ แต่ว่าจำได้ไหมพระสงฆ์รูปนั้นอะ
คือท่านก็ไม่มีตังค์ซื้อนะแต่ท่านก็ไปยืนวันนั้นคุณไม่ได้มาฮะ เออท่านอะมี
กับเป็น ลองเครื่องเสียง ลองเครื่องเสียง
แต่ท่านอะแต่ท่านไม่มีตังค์ซื้ออะไร

ก็แล้วเพราะเราก็ยังเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการทำบุญอยู่ไง
ล่าสุดมีคนส่งมาว่าแม่ค้าไก่หุบบอน
ถูกแล้วสิบสองล้านฮะ
ลอตเตอรี่งวดนี้ปลดหนี้ปลดสินได้เลย
รู้ไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยอยากจะให้นำเสนอข่าวว่าใครถูกลอตเตอรี่ด้วยซ้ำ

ต้องมานั่งฟังว่าคนถูกหรือเพื่ออะไร

แต่ก่อนจะลำบากใจไม่ต้องจัดการนั้นก่อน

แผงลอตเตอรี่คือหายเกลี้ยงหมดเลย

ดีนี่ออร์แกนิก Baby Lotion และ Baby Oil หอม
นุ่มชุ่มชื้นซึมไวไม่เหนียวเนื้อหนัก ไปค่ะ
ดราม่าในวงการขาอ่อนกันบ้างวงการนางงามกันบ้างค่ะ
เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์
หลังจากที่มาริยา ออกโรง
เขียนเตือนติงแอนชิลี

แล้วก็มีการถือกระเป๋าคลัชไลน์

ได้เห็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากหนังสัตว์ก็ทำเอาใจสลาย
มันคือการทรมานแล้วก็เป็นหนึ่งในหลายเหตุผล

นี่มันปีสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วพี่หวังว่าเราจะสามารถหา
และใช้จริยธรรมรวมถึงทางเลือกอื่น
ยั่งยืนกว่านี้ในอุตสาหกรรมแฟชั่น
คือพอมีการโพสต์แบบนี้ออกไปอะล่ะ
กลับมาให้คนไทยแล้วพอไปเขียนแบบนี้เนี่ยบางที
ต่างชาติเห็นหรือใครเห็นเขาจะแบบรู้สึกยังไง
มันก็เลยกลายเป็นกระแสดราม่าขึ้นมานะคะ
ล่าสุดทางแบรนด์กระเป๋าเองเนี่ยค่ะเขาออกมาเคลื่อนไหวระบุบอกว่าขออนุญาตเรียนแจ้งนะคะ
กระเป๋าที่น้องถือนั้นเนี่ยผลิตจากหนังที่ได้มาจากฟาร์มเลี้ยงเพาะพันธุ์เพื่อการค้า
ซึ่งได้รับอนุญาตจากราชการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
และทางแบรนด์เองก็ได้รับใบอนุญาตให้ค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมายเช่นกันค่ะ
ก็มีแฮชแท็กเป็นหนังที่นำมาผลิตไม่ได้มาจากป่าอเมซอน
แท็กต่อบอกว่าไม่ใช่หนังที่ถูกลากมาผลิตนะคะ

แล้วก็ทีมงานทุกท่านที่ให้เกียรติแบรนด์ไทยแล้วได้เป็นส่วนเล็ก
ซึ่งคนนี้จริงแบรนด์นี้เขาสนับสนุนกันมาหลายปีอย่างที่เขาบอก

เพราะว่าเขาได้รับการสนับสนุนเนี่ย

มีฟาร์มจราเข้อะฟาร์มจราเข้สมุทรประการเขาก็เปิดลูกหลานเขาก็มาเอาหนังจราเข้มาทำเครื่องหนังแล้วนะ

แล้วพอไปโพสต์ตรงนี้แฟนนางงามก็บอกเอ๊ะมันจะเป็นคล้ายว่า
เดี๋ยวกองประกวดเขาจะว่าอะไรยังไงไหมอะไรอย่างนี้

แต่พอมีเหตุการณ์ดราม่านี้เกิดขึ้นมาก็คือหลายคนแฟน
ถือกระเป๋าหนังอะไรอย่างนี้มาอีกเหมือนกันไง
แต่อันนั้นคือรูปเก่ามากใช่ไหมล่ะ

สปอนเซอร์ที่เขาจัดให้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยบางที ก็เนี่ยเขาเลือกมาให้แล้วเขาน้องเขาก็ใส่ แล้วเขาก็เลยลงเครดิตให้แต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องใส่
อืม นั่นแหละ โอเคไปดูเบ้นเหลืองหน่อยสิ
คือมันจากกรณีโลกออนไลน์เนี่ยเขาได้แชร์คลิปฮะเบ้นเหลืองหัวร้อนเนี่ยขับรถปาดเลนไฟเขียวทางตรงเลยนะแล้วก็คนขับรถเนี่ยได้เปิดประตูรถเดินมาสั่งเก๋งทางตรงให้ถอย
อะเนี่ยดูจากภาพ อันนี้คุ้นๆเหมือนแถวนี้เลย อันนี้คือรถที่เขาจะตรงไปนะฮะก็เป็นไฟเขียวนะ
พอเขาจะตรงไปปุ๊บปรากฏรถคันนี้ ขับพุ่งมาแบบนี้เลยตัดมาสามเลนแล้วก็จอดปะทะอย่างนี้
ทีนี้รถทางฝั่งของทางตรงเนี่ยเขาก็ไปไม่ได้ถอยไม่ได้ อ่า
หลังจากนั้นเนี่ยแหละฮะทางฝั่งของเบ้นเหลืองเขาก็เดินลงมา อะเดี๋ยวลองดู อืม มาค่ะ
ลูกอ่าเนี่ยนะเขาก็เดินลงมา เดินมา
น้องคนขับรถนี่เป็นผู้หญิงด้วยนะ อืม มันค้างอะ
มองเมื่อไหร่แบบเหมือนจะให้เขาถอย อ่าก็คือให้เขาถอยก็

ให้เขาถอยเนี่ยนะ เขาก็ถอยให้นะ น้องเขายอมถอยให้อะอืม
เขาก็ถอยให้แล้วก็ไปแบบนี้ เนี่ยนะฮะ คือคือเรื่องนี้คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียว
เพราะว่าทางฝั่งของน้องเป็นทางตรง แล้วก็กำลังจะไปแต่ว่าฝั่งตรงข้าม
เขาก็บอกเป็นไฟเขียวเหมือนกัน เออคือมันเหมือนแยกวัดใจอะ อืม
คือไม่มีไฟที่มันเป็นสัญญาณให้เลี้ยวขวา ก็คือยังไงคือต้องให้สัญญากันเองเนี่ยเหรอคะ
ใช่ คือทางตรงก็ตรงไปส่วนในทางเลี้ยว
ไฟเขียวถ้าเลี้ยวคุณก็ต้องกะจังหวะแล้วเลี้ยวเอาเองสุทธิสาร อยู่ตรงไหนอะเนี่ย
นี่แยกนี้เลย คุณเนี่ยเห็นไหม ที่เรา ที่เราที่เรายูเทิร์นกลับมาที่ไทยรัฐไงแม่
แยกตรงไทยรัฐเนี่ยแหละ เนี่ยดูดิคืออันนู้นเขาตรงมาจากทางทางทางนู้น
มาอย่างเงี้ยก็ไปค้างกันอยู่แบบเนี้ย ซึ่งโดยโดยตามปกติเนี่ยทางโรง
มันก็ต้องเป็นทางนี้ไปก่อนมันไม่ใช่แยกวัดใจว่า
ต่างคนต่างคุณจะต้องไปอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งปรากฏว่าชาวเน็ตเขาก็ไปสืบ
ว่าเจ้าของรถเบ้นเหลืองเนี่ยคือใครจนไปรู้ว่าเป็นนักแสดงประกอบนะฮะ
ละครช่องดังเขาก็ว่าอย่างนั้น เนาะ
ก็ในรายการก็มีการนำคลิปสัมภาษณ์นะฮะของนักแสดงคนนี้มาเปิด
โดยในคลิปบอกว่าพอจอดปุ๊บผมก็จะถอยหลังให้เขาแหละ
แต่มันถอยไม่ได้เขาว่าอย่างงั้นผมก็จอดดูว่าเขาจะถอยไหม
เพราะข้างหลังเขาไม่มีรถคือน้องก็บอกข้างหลังไม่มีรถ
เพื่อที่จะบอกเขาว่าถอยหลังหน่อยครับไม่ได้มีเจตนา
จะมีเรื่องมีราวสรุปแล้วไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
ซึ่งเรื่องนี้เกิดจากการขาดน้ำใจต่อกันเขาว่าอย่างนั้น
คุณหนุ่มกัญชัยก็ฟังสัมภาษณ์แล้วก็บอกว่า
ในฐานะไม่ต้องมาถึงกับผมหรอก เขาบอกว่า

พี่แค่ยกมือไหว้แล้วขอโทษสังคมเถอะ
เพราะคนด่าพี่ก็เยอะถามหน่อยมีใครชมพี่บ้าง

ผมผิดเองครับวันนั้นไม่ได้ตั้งใจประมาท

เขาว่างั้น คุณหนุ่มว่าอย่างนั้น อ่า เออเขาเออเขาก็เนี่ยผมนี่แหละ

เพราะว่าทางฝั่งพี่คนนี้เนี่ย
คือในฐานะที่เขาก็อยู่ในวงการบันเทิง
อย่างเงี้นะฮะก็เขาก็บอกว่ารถข้างหลังอะมันมากันเยอะ
มันเขาก็ไม่อยากจะถอยแต่คันนี้เราก็ไม่เห็นว่าข้างหลังเขามีรถหรือเปล่าเหมือนกันไง
คันตรงอะ มันก็อาจจะลำบากเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอะทางฝั่งรถเบนซ์เหลืองอะ ค่ะ
ก็ไม่ควรจะปาดมันอย่างนี้ไงเพราะเห็นทางนี้เขากำลังไปอยู่แล้วไง อืม
มาอีกนิดนึงก็ได้ไม่เพราะว่ามันแบบมันใกล้แล้วจริงจริงมันมีรถมาก่อนหน้านั้น
แต่ทุกวิถีวิถีการเลี้ยวโค้งของทุกคนเข้ามาแล้วเขาตีโค้งมาทางนี้หมดไงแต่นี่คือปาดมาก่อนทางนู้น
คือเอางี้คนที่ดูโทรทัศน์หรือดูข่าวใส่ไข่อยู่เนี่ยถ้าเคยมาตรงแยกนี้จะรู้
ใช่ ถูกป่ะ แองจี้ก็รู้ใช่ไหม รถผู้หญิงเนี่ยเข้ามาจากสุทธิสาร รู้ค่ะ
กำลังจะมุ่งหน้าขึ้นไปแล้วมาเจอตัดถนนเนี่ยคือจะเป็นถนนวิภาวดี
ข้างบนเป็นสะพานแล้วพอผ่านเส้นนี้ไปปุ๊บตรงไปข้างหน้าเนี่ย
มันก็จะไปเข้าสู่สุธิศาลอีกชุดหนึ่งเลยเลยเขาเรียกอะไร
ไปทางรัชดาทางนู้น จะตรงขึ้นไปไปทางรัชดาอืม
ทางฝั่งนู้นเข้ามาจากราชดาอ่าพอมาถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย
ไฟให้เลี้ยวไม่มีมันต้องกะเอาเองคือไฟเขียวเหมือนกันแหละ
มันต้องกะเอาเองอะจะเลี้ยวหรือจะตรงต้องกะเอาเองอะ
แต่อันนี้พอเห็นรถเขาตรงมามันก็ต้องปล่อยเขาไปก่อนไง ในความใช่เพราะว่า
จริงอะ เขาดันตัดตั้งแต่แบบยังไม่ถึงตรงแยกนั้น สักทีเดียวอะเออมันตัดก่อนเนี่ยนั่นแหละ ยัง ไม่ถึงแยก นี่เขาตัดมา นู่นนะ จากนู่นมาเลย ปั๊บปั๊บปั๊บปั๊บมาเลย อันเนี้ยซึ่งมันไม่ได้สำหรับผมผมมองว่ามันไม่เรื่องของการที่แบบต่างคนต่างไม่มีน้ำใจไง คือผู้
นี่พี่ตัดทับมาเส้นทึบนั้นแล้ว

แล้วพี่จะมาบอกว่าอ๋อผมไม่ได้ด่าเขา
ผมไม่ได้โวยวายผมไม่ได้โมโหเข้าใจ
แต่เราก็เนี่ยดูดิเราก็แมนอะ
ขอโทษครับผิดเอง

เราก็ผ่านเรื่องของการไปเรียนแบบขี่มาแล้วนะ
อันนี้เขาแมนลงมาจากรถเลย

เอางี้ดีกว่าไปเปิดดูมีใครชมพี่บ้างอะ

อะไรอย่างเงี้ยผมเข้าใจครับว่าเขาไม่ได้โวยวายแต่ไอ้สิ่งที่เขาขับปาดมาแบบเนี้ยในมุมของผมเองอะ
ผมถือว่า มันมันก็ไม่ถูกต้องไง มันก็ไม่ถูกต้องแล้วจะบอกว่าถูกตรงไหนอะ อืม
บอกกูก็ไฟเขียวเหมือนกันกูก็ปาดก่อน ก็ได้เหรอ แล้วลงมาบอกให้เขาถอยอะ นี่แหละ
อะไรอย่างเงี้ย อืม เออใช่ ถูกป่ะ
อคุณก็ยกมือขอโทษเท่านั้นเองอืม อะพี่เล่าเรื่องอสรพิษหน่อย อะเนี่ย

ไปดูเรื่องของจงอางบางพระหน่อยนะฮะ

ว่ามีจงอางตัวหนึ่งเนี่ยเวลาที่กับใครผ่านไปผ่านมา
จะชูคอแบบชูขึ้นมาสูงเลยนะฮะนี่ รออยู่

เขาก็เลยกลัวว่าคนที่ไปเดินแถวนั้นหรือไปพบเจอเนี่ย
จงอางตัวนี้มันจะไปฉกเข้า เนี่ยนะครับคือความยาวเนี่ยมันสี่เมตรนะฮะ และที่สำคัญนะครับมันชอบชูคอแบบนี้นะฮะ คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของคนแถวๆนั้นนะครับ
ล่าสุดนะฮะทีมงานอสรพิษวิทยาลงพื้นที่ไปอ่างเก็บน้ำบางพระครับ
โดยประสานกับทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่า
แล้วก็อบตบางพระไปตรวจสอบพฤติกรรมของงูจงอางนะครับ

ก่อนงูเนี่ยมันจะเลื้อยออกมาจากบริเวณพื้นที่จริงนะฮะ

ในการประกบแล้วก็พยายามจับมันนะครับ
งูก็ค่อนข้างจะเกลี้ยวกลาดนะฮะเนี่ยดูเนี่ย
นี่นี่นี่ตัวใหญ่สิโอ้โหดูดิ

มันไม่ยอมนะฮะ

นี่นี่นี่นี่ไม่ยอมนะไม่ยอมแล้วไปมุงเขาไปอย่างเงี้ย

หลังจากนั้นนะทีมงานจะนำไปปล่อย
ในพื้นที่ที่เหมาะสมต่อไปใหญ่มาก

แล้วที่สำคัญจงอางตัวนี้เขามีชื่อนะ

บางพระ แล้วชาวบ้านน่ะก็เลยเรียกว่า บางพระ

เหมือนกับเป็นงูเจ้าที่ที่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย

ช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นภาพที่มีคนถ่ายได้

คือโดยปกติเนี่ยตรงบริเวณตรงนั้นเนี่ย
น้องเขาจะโผล่มาให้คนเห็นอยู่เรื่อย
แล้วก็จะมาเวลาแบบช่วงเย็นที่คนมาเนี่ย

แต่ไม่เจอเขาก็ไปพยายามสังเกตการณ์

แล้วก็เนี่ยไปพยายามจับออกมา
ปรากฏว่าตัวน้องเองเขาก็แบบว่าอ่อนเพลียนะคะ
ปกติเขาบอกว่าถ้าเป็นจงอางที่เขาเคยเจอ

แล้วก็จะสู้มากกว่านี้เกรี้ยวกาดกว่านี้แต่ตัวนี้

เพราะว่าตามตัวเขามีรอยมีแผล
มีอะไรอย่างนี้มีเห็บด้วย

เดี๋ยวจะไปปล่อยคืนในป่าที่ที่แบบ
น้องควรจะอยู่ที่ไม่ใช่ตรงนี้

นครสวรรค์นะ ในอุทยาน

ก็กำลังหันไปพี่เมย์กำลังอธิบายเรื่องงูใช่ไหม

เห็นติดตามอันนี้มาอยู่เมื่อไหร่จับได้
ขนาดป้ายังต้องขึ้นว่าระวังงู

เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องของ

บอกว่าจริงแล้วมีไอ้แยกวัดใจแบบนี้อีกเยอะมาก
ที่แบบว่าไฟเขียวทั้งสองฝั่ง
พอตรงไปอีกครั้งก็จะเลี้ยวขวาอีกครั้งก็จะตรงเนี่ยอย่างเงี้ย
จริงผมว่านะ
ควรจะต้องมีไฟบอกให้เลี้ยวอะ

ไอ้แยกนี้ไม่มีแล้วแยกอื่นบางแยกก็ไม่มี
บางแยกก็มีคุณผู้ชมนึกออกไหมคุณขับไปเนี่ย
คุณจะเลี้ยวขวากับมีทางตรงไปอย่างเงี้ย
อันนี้คือเราจะอยู่ในเรียนพี่พี่รถเหลืองนะ

เขียวปุ๊บกูไปเลย ทางนู้นก็มาเหมือนกัน
นึกออกไหมคือเราปล่อยพร้อมกันนะ แล้วคนจังหวะเรา

ทางตรงไหมแล้วมันมีไฟแยก

มันเยอะ มีเยอะ มีแบบนี้เยอะมากนะ
ทำไมถ้าตามกฎจราจรมันต้องมีใช่ไหมคะแม่?

ก็ต้องไปนั่งเดือดร้อนตำรวจอีก
กล้องอีก ว่าใครผิดใครถูก ว่าใครผิดใครถูกอ้าว
กูก็เขียวเขาก็เขียว

ป้อมตำรวจอยู่ตรงนั้นเลยนะเมื่อกี้เนี้ย

ก่อนเนี้ยตอนอยู่ที่

ตำรวจปล่อยรถนาน ใช่

ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์กันตลอดแต่ก่อนนี้

นานจริง นานจริงค่ะตรงนั้นน่ะ

นั่งมอเตอร์ไซค์เพราะว่ามันไม่ทันจริง เคยถามเขา

ตรงสี่แยกอะถ้ามีสะพานข้ามแล้วอะ
เขาจะต้องปล่อยให้เลนที่เหลือ

บางทีบนสะพานค้างอยู่นานกว่าข้างล่างอีก
จริงรถบนสะพานลอยติดนานกับรถ

ทำไมแบบว่าเคยแบบ เคยติดตรงนั้นอะ เกือบชั่วโมงอะอะเคยติดเท่าไหร่อะเป็นชั่วโมง เคยลงเดินอะเพราะไม่ทันอะ แยก หนูมาไม่ทันต้องนั่งมอเตอร์ไซค์อะพี่ อีกอีกอีก

กูเนี่ยงงกว่า จะเอาคิวที่ไหนไปทำก็
ทำไมถึงมีพี่หนุ่มอยู่ในนั้นใช่ป่ะ

หรือเขาจะเอาภาพเก่าแฟสแบ็คที่ ไปใส่

ฟ้องสิจบลองสิกูฟ้อง

ตาบาปกูแค่นี้เผาศพไปกระดูกยังอยู่เนี่ยยังตาบาปยังติดอยู่ในชีวิตแล้วลดลงอีกกูฟ้อง โอ้แต่เล่นทั้งเรื่องนะคุณแม่นะพี่หนุ่มเขาแค่ไปแป๊บเดียวนะ

เมก้าเคเวอร์ฉลาดสุดนะ
ไปเหลือแต่กระดูกยังตาบาปยังติดอยู่ตายกลางหัวเลยเอ้า

กูฟ้องฟ้องแบบไม่จบด้วย
ไม่โทรไปถามเหรอหรือว่ารอดูพรุ่งนี้เลยลุ้น

แล้วเป็นไงบ้างอะ เป็นไง ฮะ

ชวนเธอได้ข่าวเธอจะเล่นหนังอีกแล้วเหรออ๋อแต่ฉันก็ไม่เล่นกับ
เธอแน่นอน เธอไม่ต้องฉันเล่นไหมฉันเล่นแต่ฉันไม่ได้เล่นกับเธอแน่นอน
โอเคพักก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ มาค่ะดูอะไรกงยูเหรอไม่ใช่เพราะว่า
ต้องบอกว่ากงยูเขาเปิดอินสตาแกรมแล้วไงพี่ก็เลยแบบว่าต้องเข้าไปตามดูหน่อยซิว่าตอนนี้เนี่ย
ฟนเข้าไปกดแบบฟอลโลกันเยอะขนาดไหนแป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะพี่ค่ะตอน
นี้ แปดแสนเก้าแล้ว มีรูปปลาหมึกออกมาเป็นรูปแรกนี่ รูปแรกนี่คนลงมาประมาณสิบชั่วโมงที่ผ่านมา เท่าไหร่ มีรูปปลาหมึกใช่ไหมคะ
สำหรับเวลาเราอะนะคะสามแสนห้าแล้วค่ะ
มีคนกดไลค์แบบอย่างรวดเร็วเลยค่ะนี่

ปลาหมึกสามแสนกว่ารูปต่อมาห้าแสนกว่าแล้วค่ะพี่
พี่แอฟบอกว่าเอ๊ะเราก็แปลกใจเหมือนกันนะ
อันนี้ยังห้าห้าสองนะตอนนี้แปดเก้าศูนย์คนตามอย่างรวดเร็วจริง
เดี๋ยวแป๊บนึงวันนี้ก็คงจะครบล้านถูกต้องไหม ใช่ใช่

นี่กงยูนะแต่อย่าไปไลฟ์กูยงนะ
แม่มีคนมีคนเขียนชื่อนี้เหรอ
กูยง กูยง หวนคำเฉย

คนพูดถึงบ่อยกูโยงกันเยอะ
เบลล่าเมื่อวานเขาออกมาบอกแล้วว่าเลิกลากับพี่เวียลดสถานะ

ล่าสุดเนี่ยบรรดาแฟนคลับที่จิ้นโป๊ปเบลล่า
เขาจะกลับมาเล่นด้วยกันทั้งละครทั้งหนังเนี่ยนะฮะ
ได้ออกมาทวิตข้อความแล้วก็รูปภาพพร้อมแสดงความเห็น

แฮชแท็กโป๊ปเบลล่าพุ่งทะยานติดเทรนด์เลยนะครับ
ขณะเดียวกันเพจเจ๊มอยร้อยแปดเนี่ย
เขาได้โพสต์ภาพเวียพร้อมข้อความว่า

เห็นสามีภาพนี้แล้วอยากโอบกอดสักแปดพันที

สามีคงงานเยอะอาจนอนน้อยแหละ

หนุ่มเวียมีดวงตาบวมมาก
นี่พี่เวียไปเขาใหญ่ที่ตาวีฟาร์มอันเนี้ย

เขาก็ยังคุยกันอยู่เขาเห็นกดไลค์กดเลยกันอยู่

เดี๋ยวนี้ก็มีตัวละครมาเกี่ยวพันธุ์อีกเยอะ
แบบมีหลายคนมากเลยอะตอนเนี้ยอืม

นะครับคือคุณป๊อกเองก็ไม่สบาย

แล้วก็ตอนต้องนอนพักรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลล่าสุดนะฮะ
พร้อมกับแคปชั่นเนี่ยนะครับ บอกตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลมาเนี่ย
รู้เลยว่ายาที่ดีที่สุดก็คือสามเม็ดนี้
แต่สองเม็ดเล็กไม่ต้องมาทุกวันก็ได้นะลูกแต่ดีกลัว นะฮะ
หนูเนี่ยจะเอาเชื้อโรคกลับไปบ้านด้วยอืมอ่า
กับสองเนี่ยจะมาตีหัวดัดดี้ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอนะ
บอกรักที่สุด คุณป๊อกก็ไม่สบายสองเม็ดเล็กน่ารักเชียร์เรียก
เป็นยารักษา นะครับก็ไปผ่าเอาซีสออก หายเร็วๆนะคะคุณป๊อก
ครับผมเนี่ยนะฮะคือวันที่เมื่อสัปดาห์ก่อนอะ
แกไปขับรถกับผมมา คุณป๊อกเนี่ยไปขับ รถก็ไปขับรถไปด้วยกัน อืม ค่ะ
แล้วแกก็บอกว่าแกมีอาการแบบ ปวดหัว อืมอันนี้คือขออนุญาตเล่านะ
ป๊อกนะพี่ขออนุญาตเล่าอย่างน้อยเนี่ยจะได้เป็นเป็นอุทาหรณ์ให้กับอีกหลายหลายคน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
เป็นที่ไหนคะ คือตัวป๊อกเองเนี่ยปวดหัวเขาปวดหัว
แล้วก็เหมือนกับมีอาการหูเนี่ยอื้อนะหูอื้อแล้วก็เหมือนกับเวลา
แป๊บก็มาถึงเหมือนกับคนมาบีบบีบขมับเขาอย่างแรงอะไรอย่างเงี้ย
เดินไปข้างในร้านที่ผมไปร้านกาแฟเนี่ย เขาบอกเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้เขาจะ อืม
ไปหาคุณหมอ แล้วก็ปรากฏว่า วันรุ่งขึ้นแกก็ไปหาหมอ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยป๊อกก็ติดต่อกลับมา
บอกว่าพี่ผมเจอปัญหาแล้วไอ้ที่ผมปวด
ตอนแรกผมก็บอกว่ามันอาจจะเป็นเส้นเส้นประสาทมันอักเสบหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ปรากฏป๊อกไปเจอซีส อยู่อยู่ใต้อยู่อยู่ที่ข้างซ้ายตรงไหน

แต่คือมันมองไม่เห็นด้วยด้วยสายตาปกติ คุณหมอก็เลยผ่าออก โอ้

ก็ต้องบอกหลายๆคนถ้ามีอาการอะไรอย่างเงี้ย ปรึกษาคุณหมอด้วย ไปหาหมอ
ปรึกษาแพทย์ด้วยคือบางคนอาจจะแบบแยกไม่ออก
แยกไม่ออกว่าคือป๊อกเนี่ยปวดประมาณสักสองสัปดาห์นะ

แต่บางคนอาจจะแยกไม่ออกรู้สึกปวดหัวธรรมดารู้สึกอะไรอย่างเงี้ย
บางครั้งถ้าเกิดคุณมีอาการที่มันมันอาจจะแบบเป็นการปวดเฉพาะอย่าง
อย่างเช่นปวดหนีบเหมือนกับฟ้าแลบ

ไปหาหมอก่อนมองภาพซ้อน
เวลาพูดออกมาอาจจะแบบ พูดไม่ชัดหรืออะไรอย่างนี้

แต่คุณป๊อกไม่ได้มีอาการนี้นะคุณป๊อกเขาแค่ปวดหัว
แต่ที่ผมพูดให้ฟังหมายถึงว่าคนอื่นบางทีมองไปเนี่ยภาพซ้อนกัน
หรือว่าพูดออกมาแบบไม่ชัด
หรือว่ามีอาการเดินแล้วเซตรงเดินต่อขาอย่างนี้

ยืนหลับตากอดอกยืนหลับตากอดอกอย่างนี้
แล้วประคองตัวเองล้มหรืออะไรอย่างนี้
คืออันนี้เขาลองไปปรึกษาคุณหมอด้วยเหมือนกัน อืม
อันนี้เป็นห่วง นะครับอืม นะอ้าวโอเคนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฮะ เดี๋ยวนี้ มันมีโรคแปลกๆเยอะเนาะ เนาะ ครับผมอ้าววันนี้เวลาหมดนะฮะก็อย่าลืมนะครับออกไปไหน มาไหนใส่หน้ากากอนามัย ไม่ใช่มาเห็นว่าเราถอดหน้ากากแล้วคุณจะถอดไม่ได้นะฮะ ของเราเองเนี่ย เอาละอุ้ย จริงค่ะ
คือตากล้องตากล้องใส่หน้ากากอนามัยกันหมดนะของเราเองก็อยู่ภายใต้ของมาตรการในการควบคุมด้วยนะครับ พอหลังจากออกอากาศไปปุ๊บเอาออกอากาศถูกต้อง
อะ